คุณผู้ชมครับล่าสุดทางด้านของสมาคมเคเบิลทีวีออกมาบอกว่าการเข้ามาของเทคโนโลยีใหม่นั้นทำให้ผู้ประกอบการนั้นต้องเร่งปรับตัวหลังจากมีการปิดตัวไปค่อนข้างมากครับ
งานประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของสมาคมเคเบิลทีวีแห่งประเทศไทยครับ
นายณัฐชัยอักษรดิตนายกสมาคมเคเบิลทีวีแห่งประเทศไทย เห็นตรงกันกับทางด้านของนายถากรตันทสิทธิ์เลขาธิการกสทชนะครับที่บอกว่าผู้บริโภคเนี่ยรับชมทีวีน้อยลง เนื่องจากว่ามีเทคโนโลยีใหม่เข้าไปแทนครับ
ทำให้ผู้ชมหันไปชมข่าวชมรายการต่างๆ ผ่านทางช่องทางออนไลน์มากขึ้น ถึงเวลาที่ผู้ประกอบการจะต้องปรับตัวให้สอดรับกับพฤติกรรมของผู้บริโภคเพื่อความอยู่รอดครับ
โดยนายกสมาคมเคเบิลทีวีเรียกร้องให้กสทชนั้นเร่งออกใบอนุญาตประกอบกิจการ ที่ผู้ให้บริการเคเบิลทีวีสามารถให้บริการระบบบอกรับสมาชิกควบคู่ไปกับการให้บริการแบบอินเทอร์เน็ต เนื่องจากว่าที่ผ่านมานั้นเกิดความซ้ำซ้อน แล้วก็ให้บริการเคเบิลทีวีเพียงอย่างเดียวไม่สามารถจะอยู่รอดต่อไปได้
ครับ เลขาธิการกสทชรับทราบข้อมูลดังกล่าว ข้อร้องเรียนของผู้ประกอบการแล้ว และยืนยันว่าจะช่วยเหลือให้ความเป็นธรรมเพื่อความอยู่รอดของผู้ประกอบการต่อไปครับ